พาไปดูเหตุการณ์เพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดกันหน่อยนะคะคุณผู้ชม ครับ
คนตายกับคนก่อเหตุเป็นเพื่อนรักกันค่ะแต่ว่าต้นสายปลายเหตุชนวนที่ทำให้แตกหักกันเนี่ย
เพราะว่าคนตายอะไปทวงเงินจากเพื่อน ซึ่งเป็นเงินที่เหมือนกับคนตายเนี่ย
เคยเอาใช้ในการประกันตัวเพื่อนมาก่อนคือเพื่อนโดนจับมาก่อนหน้านี้
เสร็จแล้วคนตายไปประกันตัวมาเอาเงินประกันตัวมานะคะ
แล้วตรวจสอบดูภายในกระเป๋าน่าตกใจมากกระเป๋าของคนตายมีกระสุนปืนลูกซองที่ยังไม่ได้ใช้งานหนึ่งนัด
มีแก้วน้ำซึ่งเป็นแก้วใส่น้ำกระท่อมอยู่ในมือคนตายอยู่เลยนะคะ
แล้วก็สภาพศพเขาเนี่ยถูกยิงกลางหน้าผากอย่างที่บอกกันไป
ขณะเดียวกันใกล้กันนะคะตรวจสอบดูบริเวณรอบศพคนตาย
พบว่าใกล้กันเนี่ยตรงรั้วบ้านที่อยู่จุดนั้นเนี่ย
มีปลอกกระสุนปืนลูกซองเบอร์สิบสองจำนวนหนึ่งปลอกตกอยู่
ตำรวจก็มีการเก็บไว้เป็นหลักฐานส่วนนี้คือกำแพงรั้วบ้านหลังหนึ่ง
ที่อยู่บริเวณจุดเกิดเหตุก็มีร่องรอยรูกระสุนอยู่แบบนี้ค่ะ
เพราะดีในบ้านไม่มีคนอยู่มีแต่หมาอยู่ตัวนึงนะคะ
ทีนี้จากการสอบสวนเบื้องต้นทราบว่าตัวของบ้านที่เกิดเหตุเนี่ยค่ะ
เป็นบ้านของผู้ชายคนหนึ่งที่ชื่อว่านายอาทิตย์หรือว่าเบส
วัย ยี่สิบเจ็ด ปีเขามาเช่าอาศัยอยู่ ทีนี้ก่อนเกิดเหตุเพื่อนบ้านแถวนั้นชาวบ้านเขาได้ยินเสียงค่ะ
เป็นเสียงเหมือนกับคนทะเลาะกันที่บริเวณหน้าบ้าน ซึ่งชาวบ้านเนี่ยเข้าใจว่าคนตายก็คือ
นายสุภาชัยเนี่ยเดินทางมาหานายเบส คนที่อยู่บ้านหลังนี้ จากนั้นทั้งคู่เหมือนมีการโต้เถียงกันทวงถามกันเรื่องปืนหรือเปล่า
อันนี้ชาวบ้านอ้างแบบนั้นทีนี้ชาวบ้านก็ได้ยินเสียงผู้ตายเนี่ยถามนายเบสว่า
รู้ไหมกูเป็นใครกูขับรถให้สจด้วยซึ่งสจเนี่ยชาวบ้านบอกว่าปัจจุบันเนี่ยเป็นสสไปแล้วนะคะ
จากนั้นชาวบ้านบอกว่าจู่ก็ได้ยินเสียงปืนดังขึ้นปั้งหนึ่งนัด
ก่อนที่จะมีการโต้เถียงกันสักพักหนึ่งแล้วเสียงเงียบไปและมีเสียงมอเตอร์ไซค์ขับหลบหนีไปค่ะ
พอออกมาดูก็เจอสภาพศพอยู่กลางถนนแบบนี้ค่ะ
เสียงเหมือนคนกำลังพูดคุยโต้เถียงอะไรกัน
ครับ ไม่รู้คนตายเนี่ยบอกบอกว่ารู้ไหมพี่เป็นใครอะไรพี่ขับรถให้สจนะอะไรประมาณเนี้ยแล้วก็หลังจากนั้นก็ได้ยินเสียงปืนดังปั้ง ครับ เสียงดังกี่นัด
นี่จากแนวทางการสืบสวนของตำรวจมือดีค่ะตำรวจบอกว่าเบื้องต้นเนี่ยทราบว่าตัวคนตายก็คือนายสุภชัยกับผู้ต้องสงสัยคือนายเบสเนี่ยนะคะ
ทั้งคู่เป็นเพื่อนกันค่ะแล้วทั้งสองคนเนี่ยก็ทำงานเป็นพนักงานรับส่งรถที่สถานบันเทิงแห่งหนึ่งทำงานด้วยกัน
จนกระทั่งเหมือนกับสืบย้อนกลับไปปรากฏว่ามีข้อมูลว่าเมื่อวันที่สามสิบเอ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมาตัวผู้ต้องสงสัยเนี่ยเคยถูกจับในข้อหาพรบอาวุธปืน
เสร็จแล้วเนี่ยคนตายซึ่งเป็นเพื่อนรักกันเลยนะคะก็มีการนำเงินส่วนตัวไปประกันตัวนายเบสก็คือประกันตัวคนที่ต้องสงสัยนี่แหละ
แล้วก็คาดว่าวันเกิดเหตุน่าจะมีการโต้เถียงทวงเงินกันเรื่องของเงินที่แบบใช้ประกันตัวเพื่อนก็เลยอยากจะขอทวงเงินคืน
ขณะนั้นตำรวจเองก็มีการเชื่อว่าคนตายกับคนก่อเหตุเองเนี่ยน่าจะมีอาการเมาสารเสพติดหรือไม่นะคะ
หลังจากนี้พนักงานสอบสวนก็จะเร่งรวบรวมพยานหลักฐานถ้าว่าหลักฐานสาวไปถึงตัวผู้ต้องสงสัยเดี๋ยวคงจะมีการเตรียมออกหมายจับเพื่อดำเนินการตามกฎหมายต่อไปค่ะ